ทีนี้คุณผู้ชมก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นบ่ายสองโมงเนี่ยนะคะ
มาดูกันหน่อยว่าแนวทางคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลเนี่ย

ท่านนี้ค่ะเป็นคนที่วิเคราะห์นะคะ
นายสติธรธนานิธิโชธ
ผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตย สถาบันพระปกเกล้าบอกว่า
แนวทางการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนุนวันนี้มีสองแนวทาง
แนวทางแรกคือสารวินิจฉัยให้เป็นคุณกับคุณธนทร
แปลว่าการวินิจฉัยของศาลในวันนี้
จะไม่ส่งผลต่อความเป็นสอสอของคุณธนทร
คุณธนทรยังทำหน้าที่สอสอต่อไปได้อย่างเต็มรูปแบบ
เพราะฉะนั้นแล้วภารกิจที่สำคัญของคุณธนทรคือ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมก็คือเดือนหน้านี้
ส่วนอีกแนวทางแนวทางที่สองนะคะ
สารวินิจฉัยว่าคุณธนทรพ้นจากความเป็นสอสอ
เนื่องจากว่าคุณธนทรมีลักษณะต้องห้าม
ก็คือรู้อยู่แล้วว่าตัวเองขาดคุณสมบัติที่จะไปลงรับสมัครเลือกตั้ง
แต่ก็ด้านไปลงรับสมัครเลือกตั้ง
ก็จะต้องพ้นความเป็นสอสอกรณีถือคลองหุ้นสื่อ
ซึ่งถ้าเกิดว่าการพิจารณาของศาลออกมาในแนวทางนี้
ทำให้สอสอบัญชีรายชื่อลำดับถัดไปของพักอนาคตใหม่เนี่ย
ก็ถูกเลื่อนขึ้นมาเป็นสอสอแทนคุณธนทร
ไม่ต้องมีการจัดการเลือกตั้งซ่อมไม่ต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่นะคะ
ทีนี้อาจารย์สติธรบอกต่อบอกว่า
ถ้าเกิดว่ามองหากคำวินิจฉัยออกมาในแนวทางนี้เนี่ย
บทบาทของคุณธนทรก็จะไม่แตกต่างจากปัจจุบัน
เพราะคุณธนทรปัจจุบันถูกสารสั่ง
คือยุติปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็เลยทำให้ไม่ได้มีบทบาทในเรื่องของการเป็นตัวแทนสภาพผู้แทนราษฎรนะคะ
แต่ถามว่าคุณธนทรยังสามารถอยู่เบื้องหลังสอสออนาคตใหม่ได้ไหม
อยู่ได้ไม่ผิดกฎหมายพักการเมืองเพราะอะไร
เพราะคุณธนทรยังสวมหมวกอีกใบเป็นหัวหน้าพักอนาคตใหม่ค่ะ
แค่การหมดสมาชิกภาพการเป็นสสคุณธนาธรเนี่ย
ตามคดีที่ปรากฏอยู่ณเวลานี้
มันก็เพียงแค่ทำให้คุณธนาธรพ้นจากการเป็นสสไปในสมัยนี้เท่านั้น
ถ้ามีการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็ยังสามารถลงสมัครได้
แต่ว่าถ้าเป็นกรณีอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในชั้นการพิจารณาของกกต.
แล้วถ้าเกิดมันถูกผูกโยงเชื่อมกัน
ว่าจากกรณีการถือหุ้นไปสู่เรื่องของการจงใจ
ในเรื่องคุณสมบัติตัวเองนะครับ
อันนั้นมีโทษสูง คือมีโทษจำคุกด้วย นะครับ
แล้วก็มีโทษของการตัดสิทธิ์เลือกตั้งด้วย
ขยายความจากที่อาจารย์สติธรพูดนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
คือวันนี้ที่สารรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัย
เป็นกรณีที่กรกตส่งคำร้อง
ให้พิจารณาวินิจฉัยความเป็นสอสอของคุณธนทร
กรณีถือครองหุ้นสื่อว่าจะพ้นจากความเป็นสอสอหรือไม่
ยังไม่เกี่ยวกับโทษทางอาญานะคะ
ถ้าเกิดว่าวันนี้ที่สุดแล้วสารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยบอกว่า
คุณธนทรพ้นจากความเป็นสอสอ
หลังจากนี้กรกตก็จะใช้แนวทางคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูล
ยื่นคำร้องต่อไปที่สารอาญา
เพื่อให้สารอาญาฟันคดีอาญาก็คือ
ความผิดตามประมวลกฎหมายที่เป็นพรบประกอบพักการเมือง
เรื่องของรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติที่จะไปลงรับสมัครเลือกตั้ง
แต่คุณก็ยังสมัครเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ
ความผิดจะมาถึงเรื่องของโทษจำคุก
และเพิกถอนสิทธิ์รับเลือกตั้งสูงสุดถึงยี่สิบปีนะคะ
อันนี้แหละที่หลายคนตั้งคำถามว่าจะไปถึงตรงนั้นไหมนะคะ
ทีนี้ความเคลื่อนไหววันนี้ค่ะของคุณธนทรเนี่ย
ประมาณสิบโมงเช้าก็จะมีการร่วมประชุมคณะกรรมธิการวิสามันพิจารณา
ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อาคารรัฐสภานะคะ
จากนั้นสักประมาณเที่ยงครึ่ง
คุณธนทรก็จะมีการพบปะพูดคุยกับสอสอของพัก
แล้วจะเดินทางไปที่สารรัฐธรรมนูล
เพื่อไปฟังคำวินิจฉัยเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ก็จะไปร่วมกับแนวร่วมต่างนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยสักนิดหนึ่งละกันนะฮะเพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าน่าจะมีคนไปให้กำลังใจคุณธนาธรนะฮะ ทางด้านของตำรวจเองก็บอกว่าให้ทางด้านตำรวจนครบาลเนี่ย ค่ะ
เป็นนครบานสองซึ่งเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ
ตอนนี้ก็มีการวางกำลังห่างจากศาลประมาณห้าสิบเมตร
ใช้กำลังตำรวจหนึ่งกองร้อยหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาย
ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าน่าจะมาเป็นร้อยคน
แต่การข่าวตอนนี้ก็ยังไม่ได้พบว่าจะมีการไปก่อเหตุความรุนแรงหรือเปล่า
แต่ตำรวจนั้นจะประจำตรงนี้สักหนึ่งร้อยห้าสิบนาย

ในการที่คนจะไปให้กำลังใจคุณธนทรที่ศาล
ค่ะวันนี้คุณผู้ชมก็ค่ะเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ

เราเตรียมพร้อมรายงานสดให้คุณผู้ชมทราบเป็นระยะด้วย
ก็มาดูว่าอนาคตของคุณธนทรกับอนาคตใหม่จะเป็นยังไง